คดีใหญ่มาอย่างต่อเนื่องนะครับคดีน้องจีน่านั่นเอง
ใครเป็นผู้ร่วมขบวนการบ้างหรือเปล่านะครับ
คือล่าสุดนะฮะตำรวจก็คุมตัวของนายอาผะเนี่ยนะครับ

พลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยว่าขณะนี้ได้รับรายงานเรื่องของผลนิติวิทยาศาสตร์ชุดแรก
จากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ตรงกับผู้ต้องสงสัยจำนวนสองราย

ตรงกับผู้ต้องสงสัยจำนวนสองราย
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสองรายเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดหรือไม่
โดยในวันนี้นะครับจะมีการนำหลักฐานที่ได้จากการตรวจค้นในพื้นที่หมู่บ้าน
และที่ได้เก็บหลักฐานในชุดที่สอง
และวันพรุ่งนี้จะส่งหลักฐานในชุดที่สามเข้าไปตรวจเพิ่มเติม
โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจพิสูจน์หลักฐานประมาณสามวัน
จำได้ไหมฮะตำรวจนะนอกจากเก็บหลักฐานต่างจากกระท่อมมาแล้ว
ยังบุกลุยบ้านของหลายคนในหมู่บ้านนะ
โดยเฉพาะบ้านเครือย่าของน้องจีน่าเนี่ยเก็บทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้า
แล้วก็ที่น้องจูเนียบอกว่ารองเท้าผมหายไปนะนะ
โดนเก็บไปหมดแหละนะฮะเพราะตำรวจจะต้องเอาไปตรวจพิสูจน์นะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าหากผลนิติวิทยาศาสตร์ที่ส่งไปตรวจพิสูจน์ทั้งหมดออกมา
ก็จะทำให้สามารถหาตัวผู้กระทำผิดที่ร่วมอยู่ในขบวนการลักพาหนูน้อยจีน่า
เพื่อดำเนินคดีได้นะครับภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แหละฮะ
แล้วก็ทีมสหวิชาชีพจะเข้าไปพูดคุยกับน้องจีน่าเหมือนกัน
แต่ก็ต้องรอให้แพทย์ประเมินความพร้อมของน้องจีน่าด้วย

ต้องถูกทีมสหวิชาชีพในการพูดคุยสักถามนะครับ

สหวิชาชีพเขาจะมีวิธีการในการสอบสวนเด็กนะครับ
โดยอาจจะนำรูปบุคคลต้องสงสัยไปให้น้องชี้ตัวด้วย

ตัวอย่างของนางนาคะซึ่งเป็นยายของน้องจีน่านะครับ
แล้วก็เก็บตัวอย่างของนางนาคาจูซึ่งเป็นพี่สาวยายของน้องจีน่า
คือนางดอเหลเพื่อนบ้านเอาไปส่งตรวจเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อเป็นการเปรียบเทียบกับหลักฐานที่เก็บไปก่อนหน้านี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าช่วงเช้าวันนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามได้ลงพื้นที่หมู่บ้านแก่น้อย
ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อพูดคุยกับหมอผีสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
ซึ่งจริงหมอผีก็โดนสอบปากคำไปแล้วหลายรอบเหมือนกันนะครับ
ขณะที่ตัวนายอาผะผู้ต้องหาเองนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดเชียงใหม่
ฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน ที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้พาไปชี้จุดแล้วก็ ทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ส่วนหลังจากที่มีการแจ้งข้อหาพรากเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
เสียจากบีดามันดาผู้ปกครองผู้ดูแล
แล้วก็ข้อหาน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น
โดยกระทำการประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
แล้วก็ข้อหาหลบหนีเข้าเมืองทั้งสามข้อหาแล้ว
ก็ถึงขั้นตอนของการฝากขังแล้วครับ

หรืออย่างช้าไม่เกินสี่โมงเย็นวันนี้นะครับ
เรื่องนี้นี่คือตามกันมาต่อเนื่องจริงนะคะคุณผู้ชม